มาดูทางด้านพักอื่นกันบ้าง
แล้วก็หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ทีนี้ใครจะยกมือให้คั่วไหนก็ต้องว่ากันไป
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
พร้อมที่จะยกมือสนับสนุนนายอนุทินชาญวิรากูล
ขณะที่คุณอนุทินก็อย่างที่อาจารย์สุภาพบอก
ว่าคุณอนุทินก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจนว่าร่วมกับใครกันแน่
แต่ใครก็รู้แล้วล่ะว่าทิศทางของพักภูมิใจไทยน่าจะไปอยู่ทางไหน
แต่ก็ต้องรอความชัดเจนจากปากของผู้ชายคนนี้
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักนะครับ
หลายรอบหลายรอบนะฮะ ยืนยันนะครับว่าจนถึงวันนี้
ภูมิใจไทยยังไม่ได้เจรจากับพักพลังประชารัฐ
หรือพักประชาธิปัตย์ในการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาล
กระแสข่าวต่างเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
เช่นเดียวกับข่าวอนาคตใหม่พักอนาคตใหม่
จะประสานเสนอเก้าอี้นายยกรัฐมนตรีให้
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

เพราะคนที่จะมาเป็นนายยกรัฐมนตรี
ต้องได้รับความไว้วางใจอย่างท่วมท้นจากสภา
แต่ถ้าเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งแล้ว
จะเอาเสียงของสวมาเติม
พักภูมิใจไทยจะไม่ยกหนุนให้แน่นอน
อันนี้ที่มีการโพสต์ล่าสุดนะครับ

ด้านของหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ขอเชิญชวนพักที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนทั้งประชาธิปไตย
ขออภัยทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
เข้าร่วมกับพักฝ่ายประชาธิปไตย

และหากนายอนุทินและนายอภิษฎเวชชาชีวะ

เสรีรวมไทยก็พร้อมสนับสนุน
หรือไม่ก็เอาตำแหน่งของตัวเองไปได้เลยนะครับ
ด้านของพักจิ๋วพักเล็กแต่พลังตอนนี้เยอะนะฮะ

ก็เริ่มที่จะมีอะไรนะคุณนะ
เริ่มที่จะมีการตอบรองตำแหน่งของรัฐมนตรี

ขออภัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เราก็ได้สัมภาษณ์นายสมเกียจสรลำ

นัดรวมตัวกันแสดงจุดยืน
ร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชาบรัฐ
ช่วงบ่ายสองวันนี้ที่นัดกันจะแถลงนะครับ
ที่โรงแรมเซ็นทาราอ่า

ผมจะขอคัดค้านเรื่องนี้ทันที

เป็นแค่ความเห็นของบางกลุ่มบางคนเท่านั้น

ไม่ใช่ความเห็นหลักของทั้งสิบเอ็ดพัก

ว่าจะต้องต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี

แต่พวกเราอยากจะโฟกัสไปที่งานนิติบัญญัติ

การตอบรองตำแหน่งยังไม่ใช่เรื่อง

ของหัวหน้าภักดิ์ประชาภิวัฒน์นะครับ